มากันที่พรรคแรกกันก่อนนะคะคุณคิง ครับ
รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะอย่างคุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์ค่ะ
เขาบอกว่าสงกรานทั้งทีคงต้องก่อเจดีไซน์กันหน่อย
ก็ลงพื้นที่ช่วยหาเสียงเลือกตั้งนะคะให้กับรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
ผู้สมัครสสกทมเขตธนบุรีคลองสานลาดบุรณะคุณสิริภาอินทวิเชียรนั่นเอง
ไปที่ไหนที่วัดเสวตชัดวรวิหารเขตคลองศาลค่ะ
มีการก่อเจดีไซน์ก็เป็นประเพณีที่ชาวชุมชนเนี่ยเขาจัดขึ้น
สืบสารประเพณีวัฒนธรรมไทย
และยังสร้างบรรยากาศให้คนในชุมชนมีความรักความเอื้ออาทรเกื้อกูลกันด้วย
ไปทางฝั่งของพรรคเสรีรวมไทยกันบ้างค่ะ
ทางด้านของท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะคะ
หัวหน้าพักเองก็ลงพื้นที่หาเสียงไปที่ไหน
ไปที่จังหวัดชนบุรีค่ะอันนี้คือตลาดลานโพนาเกลือ
ตลาดใหม่นั่นเองนะคะที่อำเภอบางละมุงค่ะ
ไปช่วยคุณปิยพงศ์สงสุขค่ะเป็นผู้สมัครสสชลบุรีเขตแปดนะคะ
ของพรรคหาเสียงโดยท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ย
มีการทำกล้วยคุณรู้ไหมว่าเขาทำกล้วยทับ
แล้วเปรียบกล้วยทับว่าเป็นคนทุจริตที่จะถูกจัดการ
ลองดูค่ะ ต่อไปพี่เสรีพิสุทธิ์นะ ต่อไปพี่เสรีพิสุทธิ์นะนะจะโกงไม่ได้โดยเหตุนะจะโดนจัดการ ให้มันรู้ไปสิเป็นไงนะเสรีที่ไหนเรียบร้อยที่นั่นนะครับ โอเคไหมโอ้โห ตายเลย ตายเลยนะ ครับ คือพวกทุจริตเหรอคะ แบนแป๊ะ เลย

กล้วยทับแต่นี่เนี่ยคุณเสรีพิสุทธิ์นี่น่าจะเป็นกล้วยทุบนะฮะ

นี่ฮะท่านไม่เล่นด้วยนะทุบเละแน่นะครับ

ไปดูกันต่อครับ นายวราวุฒิศิลปะอาชาครับ
ในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะครับ
นางสุวรรณาศิลปอาชาภริยาครับแกนนำพรรค
ได้ช่วยนายประวิตรสุวรรณสัญญาครับ
ผู้สมัครสสพระนครศรีอยุธยาเขต ห้า

สามล้อรถตุ๊กวิ่งการขวักไขวเลยครับ

ขึ้นรถแห่มีรถสิบล้อสีชมพูด้วยครับ

เป็นสัญลักษณ์วิถีชีวิตของชาวอำเภอผักไห่ครับ

นี่บรรยากาศก็จะคลึกคลื้นแบบนี้ครับ
พรรครวมไทยสร้างชาติมาอีกแล้วกับคลิปค่ะ

ลองดูคุณผู้ชมคะเขาเปิดตัวคลิปนะคะ
ชื่อว่าสงกรานต์อะขอเปิดเสียงดูนิดนึงค่ะ แต่ด้วยการบริหารจัดการของเรา ทำให้เรามีวันนี้ สามเดือนแรก
ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักท่องเที่ยวเข้าประเทศมากกว่า หก ล้านคน
ธุรกิจกลับมาเปิดได้ร้อย

ที่เป็นคลิปใหม่ของทางด้านของพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป